จะพาคุณผู้ชมเงินเงินเงินตามรถฟู้ดทรัค

ไปทานก๋วยเตี๋ยวกับร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยเด็ดมากเลย

อดีตฝีมืออดีตตำรวจนะโอ้โหสุดยอดเลยอะอะไปไปไปท่านอดีตตำรวจเมืองเลย อันน่ะ early retire ออกจากราชการนะครับจ้า อ่า
มาออกรถกระบะฟู้ดทรัคแล้วใช้ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเอ็นแก้ว

อ่านตามเขาเนี่ยแต่ชื่อร้านเขา

ลูกคงลูกค้า มานั่ง ทานกันเพียบเลยแล้ว ยกนิ้ว โป้งนี่ อร่อย ไหมครับ อ๋อเหรอ

เยี่ยมจริงนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรนะเอ็นแก้วหูแปลว

แม่ซื้อแม่ซื้อแม่ซื้อเราไม่ซื้อ อ๋อแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้

นั่นคือชื่อร้านเขาแต่อยากจะให้สนใจจริงก็คือรสชาติแล้วก็สถานที่ขายของเขา

ไปถามเจ้าของร้านนะฮะก็คือร้อยตำรวจโทพีรจักรหอมวิจิตกุล
อาชีพดั้งเดิมจริงก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็นรายได้เสริมตั้งแต่ปีหก
สองห้าหกศูนย์ นู่นแหละ จนมาเกิดโควิดทำให้ต้องหยุดขายไป ค่ะ
จนเมื่อปีที่ผ่านมาเอาจริงเขายังเหลืออายุราชการอีกสามปี
แต่ตัดสินใจออกจากการเป็นตำรวจแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวแบบเน้นเลยดีกว่า
ว่าเออเรามาทางนี้แหละ ดีสุดๆเลยเขาก็เลยออกจากราชการมา ค่ะ
ตระเวนขายไปทั่วเขตเมืองเลยถือคติแบบนี้ ลูกค้าไม่หาเรา
เราก็ขับไปหาลูกค้าเลย เขาบอกว่าสูตรของเขาเนี่ย เออดีนะ
คิดเองทำเองไม่ได้ไปซื้อเฟรนชายจากใครตะเวนขายไปทั่ว
ตามสถานที่ราชการตามที่ที่เขาจัดงานวันหนึ่งก็ขายได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ชาม
คิดเป็นเงินนะก็ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เขาบอกว่าหักต้นทงต้นทุนแล้วก็พอจะเลี้ยงครอบครัวได้
ทุกวันจันทร์เนี่ยจะมาจอดขายที่สภ.เมืองเลยหน่วยงานไหนอยากเรียกใช้บริการ
โทรไปเลยดิครับรออะไรอะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า แปดนี่แหละครับ
หิวเลยอะวันนี้ต้องจัดแล้วก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรนะเอ็นแปว ฮูแปว ฮูแปว
ฮูแปว ฮูแปวมีโอกาสแวะเวียนไปลองกันได้นะคะ